ไปดูเรื่องราวของเสียกรรมลอกันหน่อย
คุณผู้ชมไปจ้างคุณบอลเชิญยิ้มกับคุณแจ๊ดชวนชื่น
จะไปแสดงคอนเสิร์ตกันที่ขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราช
เอารูปภาพเอาโปรไฟล์เอาคลิปของเขาไปโปรโมทว่าจะมีการจัดงาน
ให้พ่อค้าแม่ค้าจ่ายเงินค่าแผงค่าที่ไปขายของ
แล้วก็ไปขายบัตรได้เงินไปสามล้านกว่าบาทสุดท้าย
งานไม่จัดแล้วก็เชิดเงินหนีไปครับ
มึงหากินกับคนที่เขาเดือดร้อนน่ะ ขอให้มึงโดนจับเร็วๆนะ กูอยากจะไปดูหน้ามึง นะ กูอยากจะไปดูหน้ามึง มึงทำแบบนี้ได้ยังไง เออ นรก นี่ฮะคุณบอลแบบของขึ้นเลยครับ
ตลกไม่ออกนะไลฟ์แบบดุเดือดมากเลยขึ้นมึงขึ้นกูเลยนะฮะ
หลอกว่าเนี่ยจะจ้างบอลเชิญยิ้มจ้างแจ๊ดเนี่ยนะ
ไปแสดงคอนเสิร์ตหน่อยครับที่หาดขนอมอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราช
ติดต่อมาวางเงินมาจำก็เงียบหายไปก็เงินก็ยังไม่วางนะฮะ
พอตนสอบถามในพื้นที่ว่ามีงานจัดงานหรือเปล่าถามคนในพื้นที่นะ
มันมีข้อความโปรโมทไปแล้วมีการจัดงานจริงหรือเปล่า
แล้วตอนนี้ก็มีการจำหน่ายบัตรเข้างานไปแล้วมีการไปเก็บเงินพ่อค้าแม่ค้า
เพราะว่าจะมีการให้คนเข้าไปขายของรายละหนึ่งพันบาท
ล่าสุดเสียคนนั้นเนี่ยได้เงินไปสามล้านสองแสนแล้วก็หายไป
งานก็ไม่ไปจัดนะฮะตนทนไม่ได้ครับที่ถูกหลอกตัวเองก็โดนหลอก
พ่อค้าแม่ค้าก็โดนหลอกคนจะไปดูงานก็โดนหลอก
แล้วเกรงว่าคนในพื้นที่จะเข้าใจผิดว่าศิลปินไปหลอกลวงเขา
ยอมรับว่าโกรธมากเพราะว่าน็อตเนี่ยเสียน็อตกรรมล้อเนี่ย
ใช้ชื่อในตลาดเขาเขาใช้ชื่อเรียกในตลาดบอกว่าโน้ตนะ
โน้ตหลอกลวงคนมาเยอะแล้วบอกว่าอยากจะพูดเยอะนะ
คือผมมาจับเรื่องได้เพราะว่าพี่กล้วยแขกคนหนึ่งลูกชายอาสอนเพชร
บอกว่าบอลบอลไปงานขนอมวันที่สิบแปดเปล่า
บอกใช่พี่เฮ้ยเช็คให้ดีนะเนี่ยเอาทำไมอะพี่
พอดีพวกพี่อะเนี่ยมันเอาหลอกให้เอาเวทีมาลงไฟแสงสีเสียง
มันหลอกมาที่วัดไผ่เหลืองเมื่อวันเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา
สดๆร้อนๆเลย ใช่เรื่องมาถึงโป๊แตก
ใครตอนนี้คือเขาเข้ามาหาผมเยอะมากแม่ค้าเอ่ยแม่ค้าที่ตลาด
ที่เขาโดนเนี่ยเขามาเก็บหนูคนละพันคนละพันเก็บไปเนี่ยลงโรงแรมมาไปจองเอาไว้อะ
สรุปบริกรรมเยอะฮะเคยหลอกมาแล้วนะฮะนอกจากคุณบอลแล้ว
แน่นอนจะมีคุณหนุ่มกลาคุณป้านักคารินรวมไปทั้งวงมหาหิน
อย่างคุณแจ๊ดชวนชื่นด้วยนะฮะก็บอกว่าโกรธเหมือนกันนะโกรธมาก
เพราะว่าเชื่อว่าพอมีข่าวไปก็จะตามจับตัวได้ไม่ยากหรอก
แต่ก็อยากฝากเตือนว่าคนในวงการต้องรอบครอบด้วยนะครับ
เสียน็อตกรรมรอคนนี้ชื่อจริงคือนายสมชาติผู้เผือกนะฮะ

เคยบวชอยู่ที่วัดคู่สร้างอำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรประการ
ก่อเหตุแบบนี้มาแล้วครับแอบอ้างว่าจะมีการจัดงานบุญกระดูกโยมพ่ออย่างยิ่งใหญ่
ผู้เสียหายทั้งเจ้าของกิจการโต๊ะจีนคณะแสดงขนสด
ตอนนั้นก็โอ้โดนไปตามตามกันนะฮะ
เจ้าตัวก็เดินทางไปมอบตัวทั้งที่ยังบวชอยู่คาผ้าเหลืองเลย
มาเกือบแปดเดือนก็ยังมาก่อเหตุซ้ำแบบนี้อีก
ล่าสุดได้เงินไปสามล้านสองแสนบาททีเดียวครับ